เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีภาพแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ปรากฏว่าคือเขาบอกว่าระบุว่าระบุว่าเป็นสามเณร
แต่สามเณรรูปนี้ถอดจีวอนถอดเครื่องนุ่มห่มของตัวเองออก

แล้วก็ถ่ายภาพด้วยท่วงท่าที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะ
น่าจะเป็นการแคปภาพจากการวีดีโอคอลพูดคุยกับใครคนหนึ่ง

เขาแคปเสร็จแล้วแล้วก็เอามาเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ถามหาว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า

ค่ะถอดจีวอนออกแบบนี้แล้วก็เหลือร่างกายแบบนี้นะคะ
เป็นภาพที่เขาแคปไว้แล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ถามว่าเนรกำลังสอนธรรมะออนไลน์หรือ
และภาพนี้มีหลายภาพนะคะเป็นสิบสิบภาพเลยทีเดียว
แล้วก็มาแชร์มีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
เจริญเจริญเถอะท่านไลฟ์สดนะฮะเจริญกกน.
นี่แหละค่ะแล้วก็คนมาดูก็บอกว่า
น่าจะเป็นการแคปจับจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะ
ระหว่างที่มีการวีดีโอคอลคุยกับใครสักคนหนึ่งนี่แหละ
ในภาพก็จะเห็นมีทั้งครึ่งตัวมีทั้งเต็มตัว
แล้วก็นั่งใกล้กล้องคือมีหลายมุมมาก

ไม่คุยกับสาวแล้วมั้งหรือคุยกับหนุ่มเนี่ย
นั่นน่ะสิแล้วแต่คนวิพากษ์วิจารณ์กันไปก็เข้าไปดูกันนะคะ
เรื่องนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

เพื่อแจ้งเตือนไปยังเจ้าคณะปกครอง

และบอกด้วยนะหากประชาชนพบเจอพระสงฆ์
หรือว่าสามเณรที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ทั่วไปและในโลกโซเชียลมีเดีย

ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาทั่วประเทศค่ะครับ